คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นพระสงฆ์จริงหรือเปล่า
นี่คือคำพูดของคนที่อยู่ในโลกโซเชียลมีเดียเพราะเขาบอกว่า
กลางวันเป็นพระแต่กลางคืนเป็นร่างทรงเอ้าสรุปเป็นแล้วเป็นอะไรกันแน่ติดตามคลิปก่อนค่ะ

ให้คุณผู้ชมดูสองคลิปสองมุมคลิปแรกนี้เป็นลักษณะของการทำพิธีถือดอกไม้
แล้วก็หมุนตัววนไปวนมาอยู่หน้ากองไฟคลิปนี้นะคะ
เพจแม่ทัพลิงสองทับหนึ่งแอร์ไลน์เอามาโพสต์ไว้แล้วก็ตั้งคำถามสำนักพุทธอยู่ไหน
มาชมพระสงฆ์หน่อยอ้างตัวเป็นพระศิวะส่วนอีกหนึ่งคลิปค่ะ
พอลงจากแท่นนี้ไปปุ๊บไปดูอีกคลิปหนึ่งค่ะก็คือพระสงฆ์รูปเดิมนั่นแหละ
ร่วมกับชายในชุดขาวและคนที่อยู่ในชุดขาวเนี่ยนะคะ
ลักษณะเหมือนกำลังเข้าทรงอะค่ะลุกขึ้นแล้วก็
ร่ายรำยกไม้ยกมือต่างนะคะ คนที่เห็นคลิปคลิปนี้แล้วเขาบอก
ไม่ค่อยสบายใจเลยโดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ยนะคะ
อยากให้สำนักพุทธเข้ามาตรวจสอบหน่อยว่า
สรุปที่นุ่งลักษณะเป็นผ้าสีเหลืองเนี่ยสีกลักเนี่ย
และคล้ายพระเนี่ยเป็นพระจริงหรือเปล่า
โดยทั้งหมดไม่อยากให้ศาสนาเสื่อมเสียแหละนะคะ
เอาเรานำเสนอแล้วเดี๋ยวตามให้ต่อแล้วกันนะคะ

เขาแต่งกายคล้ายพระสงฆ์แต่ว่าเป็นความเชื่ออื่นหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ตอนที่ถือดอกไม้หมุนไปหมุนมา

ใช่เขาบอกว่าเขาเป็นลักษณะร่างทรงพระศิวะ

พระพยอมเคยออกมาพูดหลายรอบแล้วเหมือนกันนะว่า
ถ้าสงสัยอะไรน่ะลองไปดูหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าสิ
มันมีอยู่ในนั้นไหมถ้ามีก็คือใช่
แต่ถ้าไม่มีก็ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ
คือเราต้องมาเตือนกันนะคะเพราะว่าระยะหลังนะคุณผู้ชม

ไม่ใช่ว่าอยากที่จะให้แบบงมงายหรืออะไรนะ
แต่อยากให้ดูจริงเพราะความเชื่อเป็นเรื่องของส่วนบุคคล
ตัดสินกันไม่ได้ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อแต่เชื่อแล้วโดนหลอกมันมีเยอะอะค่ะมี